เรื่องความสูญเสียที่เกิดขึ้นในแวดวงวิชาการหน่อยค่ะ
อาจารย์นิธิเอียวศรีวงศ์ค่ะ
อาจารย์ด้านประวัติศาสตร์การเมืองครับ
ท่านเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งนะคะในวัย แปดสิบสาม ปี
แล้วก็มีรายงานมาเมื่อวานนี้ค่ะตอน สิบเอ็ดโมงสี่สิบเจ็ดนาที
ว่าศาสตราจารย์ดรนิธิเอียวศรีวงศ์อดีตอาจารย์ประจำภาควิชาประวัติศาสตร์
คณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
อาจารย์เป็นนักวิชาการด้านประวัติศาสตร์แล้วก็การเมือง
จากไปอย่างสงบนะคะที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่
ด้วยวัย แปดสิบสาม ปี หลังจากที่อาจารย์เนี่ยป่วยรักษาตัวด้วยโรคมะเร็งปอดมาเป็นเวลานานนะคะ ทางครอบครัวได้เตรียม
ที่จะมอบร่างให้กับคณะแพทยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ตามที่อาจารย์ประสงค์ทำเรื่องบริจาคเอาไว้ แล้วเช่นเดียวกัน
กับพิธีศพเหมือนกันค่ะอาจารย์ก็แจ้งความประสงค์
เอาไว้กับครอบครัวก่อนที่จะจากไปเนี่ย
ว่าอยากให้ทุกอย่างเรียบง่าย
ให้รวบรัฐไม่อยากให้เป็นภาระ
ร่วมกันทำบุญที่วัดอุโมงค์ที่จังหวัดเชียงใหม่ในวันที่ สิบ สิงหาคมนี้นะคะ สำหรับศาสตราจารย์ดรนิธิเนี่ยเกิดวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันสี่ร้อยแปดสิบสาม ท่านก็ถือว่าเป็นนักคิดนักเขียน แล้วก็ศาสตราจารย์ด้านประวัติศาสตร์
ชาวไทยที่ได้รับรางวัลนักวิจัยดีเด่นจากสภาวิจัยแห่งชาติ
รางวัลฟูโกกะนะคะแล้วก็รางวัลศรีบูรพา
เป็นอดีตอาจารย์ประจำภาควิชาประวัติศาสตร์
คณะมนุษยศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่
ดังนั้นการจากไปของอาจารย์เนี่ย
โอ้โหมีคนในแวดวงการเมืองก็แสดงความอาลัยเป็นจำนวนมากค่ะ
บอกว่าทราบข่าวการเสียชีวิตของอาจารย์นิธิถือว่าเป็นปัญญาชนคนสำคัญของไทย
ได้อ่านบทความของอาจารย์เนี่ยตั้งแต่เป็นนักเรียนนะคะ
มัธยมจนถึงเป็นนักศึกษาแม้ว่าชีวิตเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่เที่ยง
แต่การสูญเสียใครสักคนที่เรารู้สึกผูกพันก็ทำให้ใจหายเสมอนะคะ
ส่วนนายชำนาญจันเรืองนักวิชาการด้านการเมือง
แล้วก็เป็นอดีตสสพักอนาคตใหม่ก็มีการโพสต์เฟซบุ๊กนะคะ
นี่ค่ะข้อความที่อยู่หน้าจอบอกว่าอาจารย์ นิธิได้จากพวกเราไปแล้วครับ
มีคนมาร่วมแสดงความอาลัยเป็นจำนวนมากนะคะ
รวมไปถึงคุณพิธาก็มีการโพสต์แสดงความอาลัย
ต่อการจากไปของอาจารย์เหมือนกันนะคะ
อาจารย์นิธิหลายคนน่าจะจำได้ว่าเมื่อปีหกหนึ่งเนี่ย
ท่านเคยเป็นหนึ่งในแกนนำกลุ่มคนอยากเลือกตั้ง